แน่นอนนะครับว่าในวันตรุษจีนแบบนี้
ต้องมีการให้ซองอ่างเปล่ากับลูกหลาน

แต่ว่าที่อุดรธานีเห็นได้ข่าวว่า

ถูกต้องที่นี่นี่คึกคักมากนะคะ

มูลค่าเกือบสามล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ
ให้ชาวบ้านแบบนี้ทุกปีเลย
นี่แหละค่ะชาวบ้านกว่า สามพัน คนเขาก็มารอนะ
รับอังเปล่าที่บ้านสำลีเงิน
ค่ะ ก็เป็นการรับอ่างเปาเนื่องในเทศกาลตรุษจีน
จากนายปรีชาชัยรัฐหรือว่าเสียปรีชา
เจ้าของโรงงานน้ำตาลทรายเริ่มอุดมและโรงแรมบ้านเชียง
พร้อมด้วยลูกชายและนายประชาชัยรัฐน้องชาย
ก็นั่งถือซองอ่างเปล่าสีแดงเป็นปึกรอแจกชาวบ้านอยู่เหมือนกัน
ซึ่งในการแจกอังเปล่าครั้งนี้ก็จะมีทั้งทหารแล้วก็ตำรวจ
ทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยแล้วก็จัดระเบียบการรับอังเปล่าภายในบ้านพัก
เพื่อป้องกันการเวียนเทียนเผื่อใครมาแล้วก็มาวนรับซ้ำอีก ก็ ครับ
ใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะการแจกอังเปล่าครั้งนี้ก็เสร็จสิ้น
ชาวบ้านเนี่ยทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เขาก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณที่เสียปรีชาเนี่ยมาแจกอังเปล่าให้พวกเขา
คือส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นชาวบ้านที่มีรายได้น้อยนะคะ
เขาก็บอกว่าถือเป็นการต่อลมหายใจของเขาได้เลยทีเดียว
มีอาชีพหยังแม่ก็เอาไว้ใส่ซื้อกินนี่ล่ะจ้ะ ไป ไปวัดไปหยังสิล่ะค่ะทำบุญ มามาเอากี่ปีแล้ว สามปีแล้วค่ะ ทีนี้ทาง
ฝั่งของผู้ให้เสียปรีชาเขาก็เล่าให้ฟังนะคะ
บอกว่าช่วงตรุษจีนเนี่ยแจกอังเปล่าไปเงิน สาม ล้านบาทแบบนี้ประจำทุกปีเลย
แจกมาตั้งแต่สมัยเสียปรีชายังเป็นนุ่มอยู่
จนถึงปัจจุบันเนี่ยนับแล้วก็ประมาณกว่า สามสิบ ปีแล้วนะคะ
โดยเริ่มจากการแจกลูกน้องคนเลี้ยงม้าก่อนแจกสารถีสามล้อบ้าง
แล้วก็แจกตำรวจจราจรเพราะรู้ว่าอาชีพเหล่านี้เนี่ย
เงินเดือนไม่มากนักแต่ว่าค่าครองชีพบ้านเราเนี่ย

เริ่มตั้งแต่ตอนนั้นก็ประมาณสามสิบกว่าปีมาแล้ว
คนละสองร้อยซองละสองร้อยบาทสองร้อยบาท
ก็ทีแรกก็มีประมาณ สามสี่สิบคน พร้อมกับจราจร
ซึ่งตอนนั้นตำรวจจราจรที่อุดรเนี่ย
มีประมาณห้าสิบนายครับ
แต่เนื่องด้วยสาเหตุที่ผมให้จราจรกับให้ทางสำรอ
เพราะว่า ผมรู้ว่าค่าค่าครองชีพของจราจรนี่ก็สูง
แต่รายรับเงินเดือนอะไรก็ไม่มาก
ใช่ไหมก็ถือว่าตรุษจีนครั้งหนึ่งเราก็ ให้กับลูกน้องทำบุญให้กับลูกน้อง เพื่อแผ่กันไป นอกจากนี้
ปรีชาก็อวยพรวันตรุษจีนให้กับชาวอุดรธานีทุกคนด้วยนะคะ บอกว่า
ให้ทุกคนโชคดีค้าขายเจริญรุ่งเรืองอย่ามีอุปสรรคให้แตกสามัคคีแต่ให้ร่วมกันสร้างความเจริญให้จังหวัดอุดรธานีนั้นเจริญรุ่งเรืองตลอดไปค่ะ